ช่วงนี้เราพักมาดูบรรยากาศทางการเมืองกันบ้างนะคะ
อย่างที่บอกวันนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายจุดหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ
เป็นบรรยากาศของกลุ่มรัศดรที่มีการจัดกิจกรรมค่ะ
ครบรอบ แปดสิบเก้า ปีอภิวัตสยามรำลึก ยี่สิบสี่ มิถุนา สองสี่เจ็ดห้า ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ
แล้วก็มีการเคลื่อนขบวนสู่รัฐสภา

แสดงจุดยืนต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะนี่ค่ะ

การเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยครบ แปดสิบเก้า ปี
นี่ที่อนุสาวรีประชาธิปไตยถนนราชดำเนินกลาง

ใช่ก็มีนายจตุพัฒน์บุญพัฒนรักษาหรือไผ่ดาวดิน
นายอานนท์นำพาหรือทนายอานนท์
นายพานุพงศ์หรือไม้ระยอง
นายอัธพลบัวพัฒน์หรือครูใหญ่
เป็นแก่นำในการจุดเทียนรำลึก
แล้วก็มีการอ่านแถลงการฉบับราษดร
ร้องเพลงวันชาติ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะซึ่งได้มีการแต่งไว้เมื่อปี สองพัน
มีเป่าเค้กช็อกโกแลตทรงกลมรูปหมุดคณะราษฎรด้วย
คือผู้สื่อข่าวก็บอกว่า
ทนายอานนท์บอกว่าผู้ชุมนุมสวมหน้ากากอนามัยป้องกันอยู่แล้ว
แล้วก็ต้องอยู่กับโควิดสิบเก้าให้ได้เหมือนภาวะปกติ
จากนั้นก็เดินเท้าเคลื่อนขบวนมุ่งหน้าสู่สภาเพื่อยื่นหนังสือแสดงจุดยืนต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญท่ามกลางที่
ตรึงกำลังในหลายจุดค่ะ เพราะว่าภายในรัฐสภานั้นก็อยู่ในระหว่างการอภิปรายวาระด่วนร่างรัฐธรรมนูญแห่งอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมด้วยนะคะ มีนางสาวปนัสยา
รุ้งและนายพริษหรือเพนกวิน
เดินทางมาสมทบตรงจุดนี้นะคะ
ก็มีการตั้งเวทีปราศัย
โดยยืนยันว่าเป็นการชุมนุมอย่างสงบ
สันติและไม่กดดันการลงมติ
ร่างรัฐธรรมนูลอย่างแน่นอนนะคะ
นี่ค่ะการชุมนุมก็ดำเนินการไปเรื่อย
นะคะ จนถึงช่วงหนึ่งค่ะมีเหตุ
การชุนละมุนเกิดขึ้นตน
ช่วงที่นายศิระเจนจาคะสสพรรคพลังประชารัฐกับทีมงาน
ออกมานะคะแล้วก็บอกว่าจะมารับหนังสือจากกลุ่มราษฎร
แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้สสิระเนี่ย
ต้องรีบวิ่งกลับเข้าไปภายในอาคารรัฐสภาอย่างรวดเร็วค่ะ ไปไหนครับ ไปไหนครับ ไปไหนครับ ไปไหนครับ
นี่แหละค่ะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เป็นเหตุการณ์ชุนละมุนที่เกิดขึ้นช่วงระยะเวลาหนึ่งเลยนะคะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นเนี่ย
คุณศิราก็เข้าไปพูดคุยกับคณะรัศดรที่มายื่นหนังสือข้อเรียกร้อง
พอพูดคุยเสร็จถึงได้มาพูดคุยในประเด็นที่วิ่งหนีเรื่องนี้

โดนอะไรนะ โดนหอมแก้มโดนหอมแก้ม เดี๋ยวนะคะพี่ศิระถามถามนิดนึงแบบตกใจบ้างเมื่อกี้พอโดนเสียง ค่ะ ไม่ตกใจนะ เจอมากกว่านี้เพราะเราเคยทำม็อบอยู่ เมื่อกี้โดนอะไรบ้างคะเนี่ย
ไม่รู้อะไรมันมาหมดอะจากเขาเรียกเรา เออนะเราเข้าใจเพราะเราเราเข้าใจ ผู้ชุมนุมอยู่แล้ว
เรียกกันว่าทนายนกเขาเนี่ยนะคะเป็นแก่นำกลุ่มรัศดรก็เคลื่อนขบวน
จากแยกนางเลิ้งไปยังทำเนียบรัฐบาลเพื่อที่จะทำกิจ
กรรมเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกค่ะ